ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะก็ให้ดูกันไปแล้วคราวนี้มาดูประเพณีอีสานอีกหนึ่งแห่งกันบ้างนะคะอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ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
ก็ถือว่าทำตามความเชื่อเรื่องของบุญบ้างไฟ
ทุกปีก็จะทำประเพณีสืบสารงานบุญช่วงเดือนจนถึงพฤษภาคมแบบนี้
หรือว่าเป็นช่วงก่อนทำนาปีเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมอันดีงามเอาไว้นะคะ
ชาวบ้านหมู่บ้านต่างก็ร่วมกันทำบ้างไฟตามภูมิปัญญาท้องถิ่น
ซึ่งก็มีหลากหลายขนาดด้วยกันนำไปจุดถวายบูชาพญาแถนตามความเชื่อ
เน้นนะว่าต้องเป็นการสืบสารประเพณีโบราณอย่างแท้จริง
ไม่มีการแข่งขันไม่มีการพนันบ้างไฟใด
โดยในอดีตก่อนถึงฤดูการทำนาก็เชื่อว่าจะต้องจุดบ้างไฟเพื่อบูชาพญาแถน
ผู้ที่ดูแลเรื่องฝนฟ้าอากาศให้ตกต้องตามฤดูกาลจะได้มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของการทำไร่ทำนาเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้จะมีการร้องเล่นเต้นรำสร้างความสนุกสนานให้กับชุมชนด้วย
เพราะว่าในประเพณีบุญบ้างไฟก็จะมีขบวนแห่บ้างไฟ
ขบวนแห่ก็ต้องมีการจัดรำวงพื้นบ้านสนุกสนานกันไปทั้งหมู่บ้าน
และที่สำคัญก็ถือว่าได้สืบสารประเพณีชาวอีสาน
ให้ได้ฝนตกต้องตามฤดูการทำไร่ทำนากันอุดมสมบูรณ์ต่อไป
ย้ำกันอีกครั้งไม่เกี่ยวอะไรกับการยิงขี่ปนาวุธนะครับ
ไม่เกี่ยวค่ะดิฉันว่ามีคุณคนเดียวนะคะที่ยังนึกถึงอยู่นะคะ

ลักษณะเหมือนแบบเป็นเทพที่มีผิวหนังตะปุ่มตะป่า
เป็นเรื่องราวความเชื่อของชาวอีสานเขานั่นเอง
เวลาฝนตกลงมากบคางคกก็จะดีใจหนึ่ง
เสียงร้องของกบอะไรแบบนี้ทำให้ฝนตก